อยู่กับเพื่อนทำกิจกรรมอะไรก็ขำขันสนุกสนานกันไปนะคะ
อยากจะให้คุณผู้ชมไปดูหน่อยว่าวิธีการขำเนี่ยมันขำกันได้แบบไหน
ขำแบบนี้ล่ะจะเป็นยังไงขำตามสั่งจ้า
โอ้จะขำอะไรขนาดนั้นเออขำจริงขำจัง
ต้องใช้คำว่าขำอร่อยมากเออจริงค่ะ
แต่ดูแบบอยู่ก็หยุดอยู่ก็ขำเอ๊ะมันยังไง
คุณคะ เวลาอาหารเนี่ยเรายังสั่งได้ถูกไหม
ใช่ เออเอาเมนูอะไรเอาไปสั่ง
ขำเขาก็สั่งได้ สั่งให้ขำเอาขำ อ่า
หัวเราะฮ่า
ขำตามสั่งจะมีสักกี่คนในโลกที่ทำได้
ไม่เชื่อต้องมาดูมาพิสูจน์
นอกจากน้องคนนี้แล้วคุณชนะก็ทำได้คุณผู้ชม

ครับ

พ่อตัวโกง

แล้วขึ้นผิดเหรอขึ้นผิด

พอแล้วเสียเวลา เออดิฉันชอบดิฉันชอบ
เออ เออเยี่ยมเลยขำแบบนางเอกสิ
เขาเป็นตัวโกง ตัวโกงผู้หญิง
ขำกันทั้งวันเลยจะเป็นไบโพล่า